คุณผู้ชมครับตอนนี้ธุรกิจเรื่องของเรือสำราญแนวโน้มเติบโตขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ
ในภูมิภาคเอเชียเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของนักท่องเที่ยวในเอเชียชอบนั่งเรือสำราญ
ในการชมวิวทิวทัศน์ชมธรรมชาติต่างแล้วก็ข้ามประเทศแบบง่ายสบาย
โดยใช้ที่เวลาเดินทางไม่ค่อยนานเท่าไหร่ครับ
ทำให้ผู้ประกอบการเรือสำราญของไทย
เตรียมเปิดเดินเรือจากไทยไปยังประเทศอื่นในอาเซียน
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
จอดเทียบท่าเรือฮากาตะในเมืองฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่น
เพื่อนำนักท่องเที่ยวชาวเอเชียไม่ต่ำกว่า สองพัน คน
ล่องเรือไปท่องเที่ยวรอบเกาะญี่ปุ่น
ก่อนจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังปูซาน ประเทศเกาหลีใต้
ทริปนี้เราใช้เวลา หก วัน ห้า คืนค่ะ
การท่องเที่ยวด้วยเรือสำราญกำลังได้รับความนิยม
ที่นิยมท่องเที่ยวกันทั้งครอบครัวหรือเป็นหมู่คณะ
เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ที่แตกต่าง
หลีกหนีความวุ่นวายใช้เวลาเดินทางไม่นาน
แต่สามารถท่องเที่ยวได้หลายสถานที่
ที่สำคัญบรรยากาศภายในเรือยังให้ความรู้สึกไม่แตกต่างจากการพักผ่อน

แต่พิเศษกว่าตรงที่สามารถนอนชมวิวทิวทัศน์
ของท้องทะเลได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมบันเทิงระหว่างล่องเรือที่ครบทุกสไตล์
เช่นร้านเสริมสวย ฟิตเนส นวดสปา สินค้าปลอดภาษี

กลายเป็นจุดแข็งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวระดับไฮเอ็น
เข้ามาท่องเที่ยวในรูปแบบนี้
เพื่อต้องการให้นักท่องเที่ยวชาวเอเชียสัมผัสบรรยากาศสไตล์อิตาลีค่ะ
และกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการส่วนใหญ่เป็นครอบครัวใหญ่

ทริปนี้ยังมีสื่อต่างชาติทั้งจากฟิลิปปินส์และฮ่องกง
เพื่อดูการท่องเที่ยวและทิศทางการเติบโตธุรกิจเดินเรือสำราญด้วย
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับสื่อต่างชาตินะคะ
ที่มาร่วมทริปนี้กับเราด้วยนะคะ คุณทิมฟุงนะคะ
ซึ่งเป็นสื่อจากทางฮ่องกงนะคะ
โอเค จิมฟุงฮัลโหล เขาพูดไทยได้นิดหน่อยนะคะ โอเค I would Hello สวัสดีครับ

ขอบคุณไทยได้นิดหน่อยนะคะ
ทำอะไรหลายอย่างได้ที่นี่ และให้ความรู้สึกเหมือนอยู่กับบ้าน

เพราะสามารถเอาสัมภาระไว้บนเรือและออกไปท่องเที่ยวข้างนอก
และกลับมาร่วมกิจกรรมบนเรือ เช่นเต้นรำหรือดูการแสดงค่ะ นอกจากได้ล่องเรือชมทัศนียภาพเมืองในญี่ปุ่นแล้ว เรือสำราญจะหยุดแวะพักให้
ท่องเที่ยวลงไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ
สัมผัสศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของคนญี่ปุ่น
และกลับมาขึ้นเรือในช่วงเย็น
ในที่สุดเราก็ร่องเรือมาจนถึงปูซานประเทศเกาหลีใต้

ที่มีโฮมพอร์ตพร้อมรองรับเรือสำราญ
เข้ามาจอดเทียบท่าเรือที่นี่ค่ะ

นับตั้งแต่เปิดให้บริการเมื่อปี สองพันห้า

ที่จะเพิ่มขึ้นอีกร้อยละสามสิบแปดในปีหน้า
นี่แหละค่ะคือความพิเศษของการท่องเที่ยวด้วยเรือสำราญนะคะ

บริษัทเดินเรือแห่งนี้ก็วางแผนที่จะมาเปิด
เส้นทางเดินเรือท่องเที่ยวระหว่างไทยกับอาเซียน
ประมาณช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ

ต่อการท่องเที่ยวระหว่างไทยและก็อาเซียน